อันนี้เนี่ยไปสร้างวิมานอยู่บนโน้นสะพานลอยค่ะ
สะพานลอยคนข้ามนี่แหละคุณสืบสกุลที่ปกติเราก็จะเดินขึ้นไป

เดี๋ยวปิดฉากปิดกั้นไว้แบบนี้เลยเหรอฮะ
ใช่เอาผ้ากั้นไม่ใช่ฝั่งเดียวนะคุณสองฝั่งเลย
ข้างบนเขามีการซ่อมแซมสะพานลอยอยู่หรือเปล่า
ไม่ได้ซ่อมอันนี้ไม่ใช่ผ้ามากั้นเพราะว่าเป็นเขตก่อสร้างแน่นอน
เดี๋ยวพาขึ้นไปดูข้างในนี่ข้างบนค่ะเห็นไหม

มีร่องรอยของการอยู่อาศัยค่ะคุณผู้ชม
มีอะไรอยู่บ้างเหมือนกับกระดาษรังเอามาปู

ใช่แล้วก็มีถุงอะไรแขวนอยู่นะคะ
แล้วก็เหมือนมีกระมังมีถังน้ำเอาไว้อาบน้ำแปลงฟันอะไรเลยใช่ไหม

ถูกต้องนี่คือที่เพชรชบูรณ์นะคะคุณผู้ชมโอมีเก้าอี้อยู่ด้วยตรงนู้น
ซึ่งสะพานลอยนี้อยู่ตรงแยกไฟแดงไร่ยาสูบค่ะ
เป็นสะพานลอยคนข้ามถนนสามัคคีชัยอยู่ที่ตำบลในเมืองอำเภอเมือง
นักข่าวของเรานะดูสิขึ้นไปดู

แต่นี่ไงพอเราขึ้นไปเนี่ยเราเจอแต่ข้าวของ
แต่เราไม่เจอคนที่มาสร้างเป็นวิมารอยู่ตรงนี้
และแถมที่สำคัญมีผ้ามาขึงปิดกั้นไม่ให้ขึ้นทั้งสองฝั่ง
ทีนี้พอเราเข้าไปดูอย่างที่คุณผู้ชมเห็นในภาพเลย

ถังพลาสติกถังน้ำเอามีอยู่เอาเก้าอี้แบบนี้นะคะ
ทีนี้นักข่าวถามคนแถวนั้นว่าเอ๊ะตรงนี้มีใครมาอยู่นะ

จริงสะพานลอยตรงนี้มีมาตั้งนานแล้วนะ

เอาทำไมอะมีสะพานลอยแล้วคนไม่ข้ามเหรอคนเนี่ย
มักจะมาข้ามถนนด้านล่างอันตรายหรือเปล่า

นู่นเห็นไหมเป็นเป็นแยกแล้วก็มีไฟเขียวไฟแดงอยู่ตรงนั้นพอดี
คนเขาจะดูไงว่าเออตรงไหนไฟเขียวไฟแดง
เขาก็จะข้ามตามสัญญาณไฟ
ไม่ได้ขึ้นไปบนสะพานลอยแบบนี้ค่ะ
แล้วด้านบนเนี่ยคงจะมีคนเร่ร่อน
คิดว่าเออคนเดินขึ้นสะพานลอยก็น้อยนะ
งั้นก็ยึดเลยละกันเป็นอาณาจักรของฉันเลย
เขาบอกว่าอยากให้เจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องเข้าไปดูแลหน่อย
ว่ามันไม่ควรมากั้นแบบนี้ไหม
ดังนั้นวันนี้ค่ะทีมข่าวของเราลงไปอีกรอบหนึ่ง
แล้วก็ปรากฏว่าผอแขวงทางหลวงเพชรบูรณ์ที่หนึ่งเนี่ยนะคะ
สั่งให้เจ้าหน้าที่เนี่ยไปรื้อผ้ารื้อรังกล่องกระดาษนี่นี่
เจ้าหน้าที่เขามาเก็บกวาดทำความสะอาดไปหมดแล้วนะคะ
แล้วได้คุยกับนายวัฒโนไทยนาชัยเวียง
ผู้อำนวยการแขวงทางหลวงเพชรบูรณ์ที่หนึ่งด้วย
บอกว่าแขวงทางหลวงเพชรบูรณ์เนี่ย
มีสะพานลอยในความรับผิดชอบดูแลอยู่ห้าแห่งนะคะ
แล้วก็จะมีรอบในการทำความสะอาดนะ
เขาจะทำความสะอาดทุกอาทิตย์
เราก็เลยถามไงว่าเอ๊ะผอคะ ครับ
ถ้าเกิดผอบอกว่าห้าแห่งที่ดูแลทำทุกอาทิต

ผอบอกว่ามันเป็นไปได้นะคุณนักข่าว
คือสมมุติเจ้าหน้าที่ผมเนี่ยไปทำความสะอาดเสร็จแล้วปั๊บ
เร่ร่อนเขาก็อาจจะมากั้นผ้าเลย
คือไปกั้นผ้าหลังจากที่ทำความสะอาดแล้วอะค่ะ
แต่ล่าสุดก็สั่งให้เจ้าหน้าที่ไปทำความสะอาดไปเคลียร์พื้นที่หมดแล้ว
ฟังผอแขวงทางหลวงเพชรบูรณ์ที่หนึ่งหน่อยนะคะ
ผมได้กำชับให้กับเจ้าหน้าที่ของหมวดทางหลวงนางงั่วนะครับ
ให้ดำเนินการ ดู ดูแลเป็นพิเศษนะครับ
แล้วทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับก็ได้ประสานงานกันกับทางเทศบาลนะครับ
เนื่องจากว่าอยู่ในเขตเทศบาลด้วยนะครับ
ซึ่งทางท่านนายกก็จะสั่งการให้กับทางเจ้าหน้าที่
ให้มาตรวจตาจุดสะพานลอยด้วยนะครับ
ก็ช่วยกัน ดำเนินการนะครับติดตามให้ครับ
คาดว่าคงจะไม่ไม่ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับ
โอ้นี่ไงก็มีการสั่งให้เจ้าหน้าที่ไปดูแลแล้ว
ทำความสะอาดเรียบร้อยแล้ว ไม่มีผ้าคลุมนะ
ไม่มีแล้วค่ะ ไม่ใช่วิมารส่วนตัวของใครแล้วนะ
ถูกต้องค่ะสะพานลอยคือสะพานส่วนรวมค่ะ
ทุกคนสามารถใช้ประโยชน์ร่วมกันได้นะคะ ครับ